คุณผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระวชิละเกล้าเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี
เฉลิมพระประมาพิไทยพระนามาพิไทยและสถาปนามพระฐานนอนดอนศักดิ์
พระบรมวงศ์ในการพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
พระบาทสมเด็จพระวชิละเกล้าเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย
มหายสุรยพิมารในพระบรมมหาราชวัง
ในการพระราชพิธีเฉลิมพระประมาพิไทยพระนามาพิไทย
และสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์
โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศ
กระแสพระบรมราชองค์การเฉลิมพระประมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เป็นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้า
เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงพระกรุณา
พิไทยเป็น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี
สิริกิจจารินีพีรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติ
สยามบรมราชกุมารี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุลาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์เล็กในรัชกาลที่เก้า
โดยทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
ต่อมาในรัชกาลที่สิบ มีพระบรมราชองค์การเฉลิมพระนามเป็น
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาพรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวรี เพราะวรราชาธิดามาศ
พระมารดาในพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
เฉลิมพระนามเป็นพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ

พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเฉลิมพระนามเป็น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
ทรงเป็นพระธิดาในรัชกาลที่สิบและทรงมีฐานันดรศักดิ์เป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์ใหญ่ในรัชกาลที่
ก้า
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เฉลิมพระนามเป็น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ทรงเป็นพระธิดาในรัชกาลที่สิบ
โดยเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า
รัชกาลที่เก้ามีพระบรมราชองค์การสถาปนาให้ดำรงฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์
ขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเฉลิมพระนามเป็น
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชธ
มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร
ทรงเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สิบ
โดยทรงพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ
ต่อมารัชกาลที่เก้ามีพระบรมราชโองการพระราชทานพระราชหัตถเลขาขนานพระนามว่า
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชธ
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุธาพรเฉลิมพระนามเป็น
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสิริภา
จุธาภรณ์ และ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตย์
ตยาธรกิติคุณ

พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอาทิตย์

ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นพระธิ